กลับมาเจอกันในช่วงนี้คุณลิฟจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเจ้าดังและขายดีที่สุด

ซึ่งจากสถิติตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้านแล้วเนี่ย
ชนิดที่คนพื้นที่หรือผู้ที่มาเยือนจังหวัดลบบุรี

เรื่องราวของร้านเส้นนี้จะเป็นยังไงตามคุณลิฟต์ไปพร้อมกันเลย
เราเดินทางมาจากอำเภอท่าวุ้งนะครับ
ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในตัวเมืองแล้วครับ
ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับ
ชาวลพบุรีเนี่ยต้องบอกว่าต้องมาร้านนี้เลยครับ ชื่อว่าร้านล้วนครับ
ร้านนี้เนี่ยได้เสิร์ฟความอร่อยให้ชาวลพบุรีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ
เขาขายลูกชิ้นดีขนาดที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้เกือบ สองร้อย กิโลเลย
โอ้โห อะไรจะขายดีขนาดนั้นครับ
เราไปสืบสาวเล่าเรื่องกันดีกว่าข้างในครับ
สวัสดีครับพี่นุชนะครับ โอ้โหพี่นุชครับเขาบอกว่ามาลพบุรีเนี่ย สวัสดีครับ ครับ
ถ้าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยต้องมาร้านนี้เลย

อะไรครับทำไมมีจุดเด่นทำให้คนเขาจำร้านเราได้ขนาดนั้น
ของเราถ้าเกิดคนแวะมาที่ลพบุรีก็ต้องมาทานที่ร้านล้วนค่ะ อือฮึที่

แล้วก็มารุ่นเตี่ยพี่ เตี่ยแล้วก็มารุ่นพี่ค่ะ ครับ
ความนิยมของร้านนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง?
คนที่แบบว่าเขาชอบกินอะไรบ้างสั่งเมนูอะไร

อืม ลูกชิ้นเนื้อทำเองด้วย

หน้าเตาก่อน ว่าหน้า เป็นยังไง ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยครับ

นิดนึงนะครับ นี่คือเป็นมือลวกเลยใช่ไหม

ใครที่เดินเข้ามาที่ร้านล้วนทุกคนก็ต้องเห็นพี่หนึ่ง
ที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งด้านการลวกก๋วยเตี๋ยวประจำร้าน
พี่เขาเนี่ยคล่องแคล่วว่องวายเพราะสั่งสมประสบการณ์หน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวมานานถึงสิบปี
การันตีได้ว่าอร่อยรวดเร็วและถูกต้องตามออเดอร์ทุกประการ
แบบนี้จะไม่ให้เฮียกับเจ๊เขาเลิฟได้ยังไงล่ะคะ
ในน้ำซุปเนี่ยมีอะไรบ้างอะอยากรู้จังมันหอมมากเลยอะ อ๋อเป็นน้ำของลูกชิ้นของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้ว ก็มาปรุง นิดหน่อยเองไม่ใส่กระดูกไม่ใส่อะไรเลยแต่เป็นน้ำเนื้อแท้น้ำต้มลูกชิ้นนะฮะ เหรอ
ท้ๆเลยค่ะ เคี่ยวค่ะเคี่ยวเนื้อเปื่อย เขาเลยต้องเคี่ยวอะไรบ้างนะ
นานสิคะ ประมาณตั้งแต่ตีสี่ ประมาณกี่ชั่วโมง เดี๋ยวขอดูเส้นหน่อยครับ

ส้นอะไรบ้างครับ เส้นหมี่ มีเส้น หมี่ มีเส้นหมี่เส้นเล็ก
แล้วก็เส้นใหญ่ค่ะ มีเหลืองค่ะ บะหมี่อะค่ะ มี เหลือง เส้นไหนขายดีที่สุด เส้นเล็ก เส้นเล็กครับ
นุ่ม การันตีเลยว่ามาที่นี่ต้องกินเส้นเล็ก ส่วนลูกชิ้นนี่ พระเอกของที่นี่เลย เราทำเองด้วยมีมีโรงงานใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะเส้นเล็ก ทำเองเลย ใช่ค่ะ

ก็ยกให้เป็นลูกชิ้นเนื้อลูกกลมที่จัดอยู่เต็มตู้นั่นแหละค่ะ
โดยพี่นุชเจ๊ใหญ่เจ้าของร้านเขาคัดสรรเนื้อวัวไร้มันคุณภาพเยี่ยม
มาปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยและกระเทียม
พร้อมกับกรรมวิธีมาตรฐานจนได้ลูกชิ้นเนื้อวัวที่มีกลิ่นหอมและเนื้อนุ่มกำลังดี
กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ขายดิบขายดีจนนักชิมหลงรัก
เรียกว่าวันที่ขายดีมากๆถึงมากที่สุดก็ใช้ลูกชิ้นเกือบ เอ่อ สามร้อยกิโลกรัมมาแล้ว

โหสุดยอด อ่าลูกชิ้นแล้วต่อไปมีเห็นเนื้ออยู่เนื้อสด
มีเนื้อสดกับตับแล้วก็เนื้อเปื่อยค่ะ

แล้วก็นี่เนื้อเปื่อยนี่

เนื้อเปื่อยก็คือเป็นเนื้อที่เราเราทำ

แล้วก็มาใช้น้ำเนื้อเปื่อยมาผสมกับน้ำลูกชิ้น

ขอที่จะสั่งเลยดีกว่า เมื่อกี้บอกมาร้านนี้ต้องนี่ได้ ค่ะ

ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อชอบเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นเนี่ย

ลองทานสิคะว่าอร่อยไหม
ขออนุญาตก่อนเลยฮะต้องชิม เส้นก่อน ครับ
ใครที่อยู่ลพบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงตอนนี้ยังเดินทางมาทันนะครับ ดูรายการของเราแล้วเนี่ยเดินทางมาได้
อืมไม่ต้องปรุงเลยครับ

เนี่ยครับ อื้อหือ เด็ดครับผมบอกเลยว่าใครที่มาลพบุรีเนี่ย เด็ดไหมคะ
บอกต้องมากินร้านนี้เลย ใช่ค่ะ
ช่วงแรก ๆ เลยที่ตั้งร้านขึ้นมา แรก ๆ เลยตอนนั้น ประมาณกี่ ปีแล้วครับ ตอน สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ สามสิบกว่า ปีนี่คือรุ่นของเตี่ยพี่นะคะ พอรุ่นแรกเป็นรุ่น สามสิบ กว่า ปี อือฮึ
ประมาณกี่ปีฮะ ประมาณตก

เพราะตอนนั้นยังใช้ที่ยังไม่มีเครื่องตีลูกชิ้นใช้มือทำ
ไม่ใช่ค่ะอยู่ในตลาดบนเมืองอยู่ข้างในเมืองค่ะ
แล้วอยู่ทำไมพี่นุษย์ถึงรู้สึกว่าอยากจะสืบทอดตรงนี้ต่อ
เพราะเป็นอะไรที่เราทำแล้วคนรู้จักเยอะ
คนลพบุรีชอบทานก๋วยเตี๋ยว ครับผม
ร้านล้วนเราก็ทำมานานแล้วจนคนรู้จัก แล้วตลาดรู้จักแล้วอืม ครับผม
ครับ ในในลพบุรีเนี่ยมีกี่สาขาครับ
มีสามสาขาค่ะ ครับผม มีที่นี่
ที่นี่แล้วก็ร้านน้องชายสายสอง สายสอง
แล้วก็ที่เอราวัณร้านเอราวัณร้านที่สามค่ะ
มีสามคนพี่น้องค่ะ อ๋อมีสามคนพี่น้องก็เลยเปิดสามสาขา
ใช่ ค่ะ ร้าน ล้วนเหมือนกันค่ะ ชื่อ ว่าร้านล้วนเหมือนกันหรือ เปล่า อื
อาจไม่แน่นะคะมีสาขาต่อไป น่ะอย่างคนส่วนมากคนที่มาทาน
เป็นคนในใน แล้วก็ขาจรข้างนอกด้วย ในพื้นที่ด้วยค่ะ
ก็จากคนต่างจังหวัดก็จะมาเที่ยวแล้วจะแวะชิมของเราค่ะ อืม
ขายได้วันหนึ่งในประมาณกี่ชามครับพอพอเคย

คือ ผมว่าเขาสั่งมาทำมาก็เอาไปล้างไปล้าง
ใช่ค่ะ ไม่ได้นับเลยค่ะ อ๋อไม่ได้นับ

ที่ร้านตัวนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ

เปิดสองโมงเช้าคือแปดโมงเช้า ปิดหกโมงเย็น มีวันปิดบ้างไหม แปดโมงเช้า หกโมงเย็นค่ะ
ไม่มีนะคะ ถ้ามีเราจะแจ้งล่วงหน้าก่อน
ก็คือใครจะมาเนี่ยก็มากินได้ตลอด แต่ถ้าจะ ใช่ได้ตลอด
เราก็จะเขียนล่วงหน้าไว้ว่าจะปิดวันไหน

รู้สึกยังไงกับกับคำว่าเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
รู้สึกว่าดีนะคะไม่ดีค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยบางทีแบบ เขาชอบอ๋อเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แต่กลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพที่มั่นคง

เพราะว่าเขาต้องกินต้องใช้ทุกๆวัน

อืม แล้วก็อาชีพนี้ผมว่ามันคือมันทำให้เรามีความสุข

คะ ครับเอาละครับสุดท้ายละ

ขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญที่ร้านล้วนเลยค่ะ

ใช่เดินทางมายังไงครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร?
ทางนี้วงเวียนศรีสุโยไทยนะคะ หรือวงเวียนสระแก้วค่ะ
วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือว่าวงเวียนสระแก้ว ไทยสระแก้ว

ใครรู้ปกศตรงนี้ก็ไว้มาทางที่นี่ได้เลย
เรียนเชิญเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณที่รู้มากครับ